คนมาเผาฮะเผาสารตะเคียน สารตะเคียนเส้นสุนงงหนองขยาดนะครับ

แม่ก็อยู่ร้อยกว่าปีมา